การเดินทางตามหาเมนูเส้นอนาชาติทั้งร้านเก่าและสูตรเก่าแก่

ตำนานจานสุดท้ายในวันนี้เป็น

พร้อมจะฟังเรื่องราวกันแล้วตามนักเล่าเส้นของเราไปเลยค่ะ

เป็นเมนูขนมจีนหมูย่างในร้านอาหารเวียดนามเก่าแก่ร้านหนึ่งนะครับ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นร้านอาหารเวียดนามร้านแรกของกรุงเทพของเราก็ว่าได้นะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณรักนะครับผม
คุณรักนี่เป็นเจ้าของร้านแหนมเนืองป้าเก๋เลย

บอกว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารเวียดนาม
ยุคแรกของเมืองไทยของกรุงเทพเลยก็ว่าได้
ที่มาเปิดเปิดมากี่ปีแล้วครับ

ขายอยู่ข้างโบสถ์นะคะโบสถ์สำเสนบ้านยวนอะ

เปิดขายเมนูแรกแรกที่ขายขายเมนูอะไรครับ
จุดเริ่มต้นของการมาขายมันเริ่มจากอะไรครับ
ตอนแรกก็ทำแจกกันคนในหมู่บ้านทานนะคะ
แล้วก็พอเขาติดใจก็ขายมั่งทีละอย่างสองอย่าง
คนยวนด้วยกันนะคะคนยวนเก่าๆ

ป้ายังไม่เกิดอะร้อยแปดสิบกว่าปีแล้ว

ก็เลยอยากขยายความเรื่องราวความเป็นมาของชุมชนนี้
ให้แฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องทราบกันสักนิดนะคะ

ถือเป็นชุมชนเก่าแก่ในกรุงเทพมหานครค่ะ
โดยเรื่องราวของชาวยวนเกิดขึ้น
นับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายมหาราช

ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในกรุงศรีอยุธยา
จนกระทั่งสมัยกรุงรัตนโกศิลป์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง
ทรงพระกรุณาให้จัดพื้นที่บริเวณสามเศษ
ให้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวยวนค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนบ้านยวนขนาดใหญ่
ที่ยังดำรงอยู่มาถึงจนปัจจุบันค่ะ
แล้วเราก็มาเปิดร้านขาย

ประมาณ สี่สิบ ปี

อยู่ในซอยข้างโบสถ์เป็นแผงลอย
ตอนหลังทางวัดเขาก็จะเอาคืน
เพราะว่าจะสร้างโรงเรียนขยายโรงเรียน
แล้วก็มาเช่าตรงหัวมุมตึกยอ

หลังแบงค์กรุงเทพเนี่ยก็อยู่ในซอยเดียวกันนะคะ
แล้วสุดท้าย แล้วคนเยอะมากลูกค้าเยอะค่ะ

สองแสดงว่าสาขาแรกก็ยังมีอยู่สิ ค่ะ

โหมีสองสาขาแล้วซึ่งอยู่ใกล้กันด้วย
แต่ก็แบ่งลูกค้ากันเพราะตรงนั้นเป็นบ้านของเรา

ทำไม่ไหวแล้วไปขายในบ้านดีกว่า

เมนูที่คนเขาติดอกติดใจแล้ว

ขนมจีนทรงเครื่อง กับหมูย่าง ซึ่งเป็นเมนูของชาวยวนแท้ๆเลย ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาต หมูย่าง ค่ะ ค่ะ
เพราะอาหารเวียดนามเนี่ยที่สำคัญก็คือเรื่องของผักที่เป็นสมุนไพรต่าง จะมีหัวปลีค่ะผักกาดหอมกะหล่ำปีแล้วก็ถั่วงอก
ลัด ตัวนี้อะไรเอ่ย อันนี้คือเครื่องของเขาคือหนังหมูหนังหมู
ต้องทำเองนะคะ ซื้อมาเป็นแผ่นแผ่นแล้วก็ต้มแล้วก็หั่นเล็กเล็ก หนังหมูทำ

มีพวกขาตะไคร้แล้วก็มีหมูทอดใส่แล้วมีข้าวคั่ว
นี่คือเครื่องโรยก่อนนะก็คือหนังหมูตัวนี้นะฮะ

อันนี้คือหมูย่างเลยอ่าหมูย่างนี่ก็ใช้หมูส่วนอะไร
หมูนี่เป็นหมูสามชั้นกับเนื้อสันกับคอหมู

หมักด้วยน้ำผึ้งแล้วก็มีซีอิ๊วมีน้ำตาลหน่อย
แค่นี้เองแล้วก็ย่างให้สุกกำลังดีนะ
จะได้หมูย่างแบบสไตล์ของชาวยวนนะฮะ
ขนมจีนล่ะขนมจีนของชาวยวนนี้มีวิธีการเลือกไหม

เหนียวนุ่มเป็น กินแป้งหมักนะฮะ

พริกต้มค่ะพริกนี้พริกตำเราตำเองนะคะ

ไม่ไม่มีรสเปรี้ยวเพราะเราไม่ได้ใส่น้ำส้ม

อันนี้แหละสำคัญเลย อร่อย

จะมีหัวไชเท้าแครอทน้ำมันก็ มีน้ำตาล
แล้วก็มีน้ำกระเทียมดองแล้วก็มีน้ำส้มนิดหน่อย

ใส่ผสมกันรวมกัน ให้รสชาติได้พอดีค่ะ

มันต้องได้สามรสอะเปรี้ยวหวานเค็ม

อะตอนนี้พร้อมแล้วรู้แล้วว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง
คุณแม่ทำให้ผมทานหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ

ใส่ไปเลยตัวนี้แหละ เนี่ยตัวนี้
ตัวสำคัญนะ ตัวสำคัญอันนี้ หมูตัวสำคัญด้วยใช่ไหม
เขาเรียกบีบุญภาษายวนนะคะ

เหมือนสลัดนะคะ ปึ๊บราดไปเลยแล้วก็โรยด้วยถั่ว แค่นี้เองพร้อมรับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้วโรยถั่วป่น พร้อมรับทานแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับกับขนมจีนหมูย่าง
พร้อมจะทานแล้วนะครับกับเมนูขนมจีนหมูย่างนะครับ
สูตรของชาวยวนแท้แท้เลยนะครับผมอ้าววิธีการทานอาหารเวียดนามที่ถูกต้องเนี่ย
ควรจะทานยังไงครับแม่ครับ ขนมจีนทรงเครื่องหมูย่างชุดนี้
ก็คือไม่ต้องทำอะไรคลุกให้ทั่วแล้วทานกับก๋วยเตี๋ยวแห้งอะ
ทานเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งก็คือคลุกเคล้าให้ทั่วกัน คลุกเคล้าให้ทั่วนะ
ไม่งั้นถ้าไม่เข้ากันก็ไม่อร่อย เพราะข้างล่างมันมีแต่ผัก อ๋ออืม
คือในหนึ่งคำควรจะมีทั้งหมูทั้งผัก ทั้งเส้นทุกอย่างผสมผสานรวมกัน จ้ะ
ผสมกันทุกอย่างถึงได้รสชาติ แต่เสน่ห์ของอาหารยวนเนี่ยก็คือในเรื่องของสมุนไพร
ผักสดต่างนะครับว่าในร้านนี้เราเสิร์ฟผักอะไรบ้างครับ
ก็จะมีผักกัดหอมสะละแหน่ โหระพาผักชีฝรั่ง อืม ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะผักที่เราหาได้ง่าย
ผักสวนครัวที่มันมีอยู่แล้ว บางคนเขาชอบผักแพรวเขาก็ถามได้เพราะว่าที่ร้านมีให้
แต่ว่าถ้าใครทานถึงจะให้ เพราะหายากแล้วบางคนเขาไม่ทานอะ โอ้เหรอทำไมอะหายาก
ออกมาแล้วมันเหี่ยวทิ้งเสียดาย เสียดายของเนอะเป็นผักที่หายากเนอะ ตอนนี้เราก็จะชิมกันแล้วนะครับผม
รวมรวมแล้วรสชาติมันแบบกลมกลมไปหมดนะครับผม พอกัดเข้าไปเราจะได้ความหอมของผักที่เป็น ค่ะ
มุนไพรก่อนจากนั้นก็จะมีความหนุบความหนักของพวกเนื้อหมูต่างต่าง
แล้วเนื้อหมูก็นุ่มมากมากรวมถึงซอสที่เป็นเอกลักษณ์ของทางอาหารเวียดนามเอง
พอรวมรวมกันแล้วมันก็ลงตัวมากมากเลยนะครับผมสำหรับเมนูขนมจีนหมูย่างจานนี้
นะครับผมจริงจริงแล้วอาหารเวียดนามที่เป็นอาหารยอดนิยมมันมีกี่ชนิดนะครับ
คนชอบทานมากมากอ๋ อแหนมเนืองค่ะแหนมเนืองเดี๋ยวนี้แพร่หลายไปทั่วโลก
ทางร้านก็มีแหนมเนืองซึ่งเป็นสูตรเวียดนามแท้ ของแท้เลย ของแท้เลยค่ะ
ที่ไหนทำไม่เหมือน ที่ไหนทำไม่เหมือนเราของเราพิเศษยังไง
ของเราหมูเราทำเองและน้ำจิ้มของเรามีทั้งตับทั้งมันฝรั่งแล้วก็หมูบด
หลายหลายอย่างสมุนไพรเยอะ โอ้โหซึ่งเป็นต้นตำรับจริงจริง ต้นตำรับ
ของอาหารเวียดนามต้องมาทานที่นี่นะจริงตอนนี้มีสองสาขาแล้วคุณแม่แบ่งเวลาดูแลยังไงอะสองสาขา
ก็ตอนนี้เปิดแค่ตรงนี้ที่เดียวแต่อีกสักพักหนึ่งประมาณสักสามเดือนจะเข้าไปอยู่สาขาหนึ่ง
เพราะเมื่อก่อนนี้คุณพ่อดูแลแต่คุณพ่อเสียแล้วไม่มีคนดูแล เพราะว่า
อ๋อเราทำคนเดียวไม่ไหว ก็มีน้องสะพ้ายช่วยแต่มันก็ไม่ไหวข้ามสะพาน
คนมันเยอะจริงจริงใช่ไหม เยอะขนาดไหนเนี่ย เยอะค่ะ ก็พอประมาณอะ
เมื่อก่อนนี้ต้องเข้าคิวสองชั่วโมงถึงได้ทาน จริงเหรอ เมื่อก่อนต้องเข้าคิวถึงสองชั่วโมงถึงจะได้ทาน
ช่วงเวลาไหนคนเยอะที่สุดช่วงกลางวันค่ะกลางวันนี่แน่นเลยใช่ไหมตรงนี้มี
อาทิตย์ ข้างบนได้ประมาณเกือบสองร้อยคน ได้สักกี่คนเนี่ยจุคนได้กี่คน
เห็นอย่างนี้นี่นะรวมรวมแล้วได้เกือบสองร้อยคนเลย ก็คือเต็ม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเจอกลางเวลากลางวันเต็มแน่นอน ถ้าเสาร์อาทิตย์น่ะแน่นอนเต็ม
เต็มแน่นอนเลยเสาร์อาทิตย์ ต้องรอคิวเลยนะ ต้องรอคิว
ลูกค้าส่วนใหญ่เราเป็นใครอะคนแถวนี้หรือว่าคนคนมาจากที่อื่น
แถวนี้ก็มีคนที่อื่นก็มีส่วนมากจะเป็นข้าราชการแล้วก็พวกหมอพยาบาลอะไรพวกเนี้ย
กระทรวงต่าง จะมาทานที่นี่ จะมาทานกัน แล้วก็ปากต่อปากกันว่าโอ้ถ้าจะกินอาหารเวียดนาม
ต้องมาที่นี่ แต่ถ้าทานที่นี่ห้ามนอกใจนะคะไปทานที่อื่นแล้วจะคิดถึงมากกว่าเก่า ต้องมาที่นี่เท่านั้น
คิดถึงลูกค้าเราเนอะมาเราต้องกลับมาทานอยากจะมาร้านป้าเก๋นี่มายังไง
มายังไง มานี่เราอยู่ตรงสะพานกรุงธนนะฮะ สะพานกรุงธนสะพานตังหีครับผม
ถ้าเรามาจากฝั่งโทนนี้ร้านจะอยู่ซ้ายมือ อ่า แต่ถ้ามาจากราชภัฏสวนดุสิตร้านจะอยู่ขวามือ
มีที่จอดรถไหม ที่จอดรถจอดในแบงค์กรุงเทพค่ะตรงข้ามกับร้าน อ๋อมันเป็นที่จอดรถลานจอดรถเลย
ตรงนี้จอดได้เลย อ๋อ ธรรมดาเขาก็เก็บชั่วโมงละสามสิบบาท เสียสตังค์
แต่ว่าเสียค่าตัวละสามสิบบาทแต่ได้ทานอาหารเวียดนามแท้อร่อยแบบนี้นี่ก็คุ้มค่าเนอะ
ร้านเปิดวันไหนปิดวันไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดสามโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ไม่มีวันหยุดเลย
สามโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเปิดทุกวันมาได้ตลอดเลยแล้วมีมีมีทายาทไหมครับเนี่ย
ก็มีค่ะ แล้วเขาดูแลร้านต่อไหม
ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคนช่วยดูแลอยู่น้องสะพ้ายสองคน ค่ะ ร้านนี้จะมีกินไปเรื่อยเลย
กินไปตลอดเลยลูกหลานเขามาดูแลช่วยเรานะ มาช่วย

วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ

ันตีด้วยแชมป์อันดับหนึ่งของประเทศเกาหลี

มีความเปรี้ยวความหวานความเค็มที่กลมกล่อม
ชาติจัดจ้านมีครบทุกรสจริงนะครับผม
คุณแม่เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะทำอาหารเวียดนามสไตล์
รสชาติให้เข้ากับคนไทย

รสชาติมันจะแบบว่ามีความหอมพิเศษของตัวน้ำซุปของมันเอง

แล้วมาพิชิตเมนูเส้นในตำนานทั้งหมดนี้